ดิฉันเนี่ยต้องบอกเลยว่าชีวิตจริงเขาก็หวาน

สำหรับหนุ่มแกงส้มธนทัศน์กับน้องดาวโอเกะนั่นเองนะจ๊ะ
บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าคู่นี้เขาคบกัน

แต่ก่อนจะไปพูดเรื่องแฟนพูดเรื่องงานของเขาก่อนดีกว่า

แกงส้มเนี่ยจะไม่ต่อสัญญานั่นเองนะคะ
ค่ายเก่าเขาแต่บอกเลยว่าสยบข่าวเมาส์ไปได้เลย
เพราะว่าตอนนี้แกงส้มกำลังจะกลับมาเล่นละครยาวเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
เออพอเห็นแกงส้มปุ๊บหลายคนนึกถึงพี่ชายเขาอีกคนนึง
คราวนี้ก็ไม่ได้มาด้วยกันเพราะว่าฮั่นเนี่ยเจ็บขาจากการซ้อมมวยนั่นเองนะจ๊ะ
เขาจะมีรายการชกมวยใช่ไหม
ไหนก็ไหนและเจอแกงส้มไม่เจอฮั่น

หวานใจดาวโอเกะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
รักเอยเตยหวานกันขนาดไหนนะจ๊ะ
เพราะว่าพักหลังมาผลงานหน้าจอของเธอก็มากขึ้น
แล้วก็ตอนนี้กำลังดังเลยจากการภาคการ์ตูนอลาดินด้วยนะคะ
อะเมาส์มอยรวบตึงทุกเรื่องเชิญค่ะ
มาคนเดียวไม่พาดาวมาด้วยอะไรอย่างนี้
เขาก็มาครับอยู่ในงานนี่แหละครับ ใช่ครับ
อีกคนนึงดีกว่าก็คือที่ไม่ยอมมาคือคุณฮัน
ได้ข่าวว่าตอนนี้เจ็บขาอยู่เดี๋ยวเขาจะไปต่อยมวย
เขาใช่เขาก็เลยต้องแบบพักฟื้นนิดนึง

แต่ว่าวันนี้มาแกงส้มไม่อยู่กับแกงส้มเหรอ?
ไม่ค่ะ เรายังเหมือนเดิมค่ะ
เบาไม่ได้แบบออกตัวอะไรเนอะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเรายังเหมือนเดิมค่ะ
เรายังใช้เขาเรียกว่าอะไรอะไรที่เรารักษาความรู้สึกของคนอื่นได้เราก็ทำ
อันนี้ดีใจมากจริงเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่า
แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนถูกเชิญไปภาคอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
แต่จริงแล้วคือดาวไปออดิชั่นเหมือนทุกคนเลย
คลิปที่เราร้องบนรถนี่ก็คนบอกว่าเป็นบูม
คือดาวอะงงนิดนึงเพราะว่าดาวแค่รู้สึกว่า
โอเคเราก็เหอะแหละเนอะเราก็อยากแบบให้อยากดูหนังแล้วอะไรอย่างนี้
พอเมื่อวันที่เรารู้สึกว่ามันเปิดเผยได้
คือเราเปิดเผยไม่ได้จนกระทั่งวันที่หนังออน
แบบเทคสองเทคแล้วก็คือเท่าที่เห็นในรถอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ลงไปก็ไม่คิดว่าฟีดแบ็คมันจะดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีใจขอบคุณมาก มีแบบ feedback กลับมาเยอะมากเลยค่ะ หวังว่าจะได้ติดตามผลงานใหม่ๆของดาวโอเกะแล้วก็ถ้าจะให้ดีขอผลงานคู่กับแก